อันนั้นเป็นอาชีพเสริมสำหรับชาวสวนลำไยนะ
มาดูอาชีพเสริมกันบ้างของชาวไร่อ้อย
อ่าฮะทำอะไร ในอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะคะ
เขาบอกว่าพอว่างจากการทำไร่อ้อย
ก็เลยเอาผ้าขาวม้าซึ่งเป็นผ้าพื้นเมืองของภาคอีสาน
มาตัดเย็บเป็นกระเป๋าเป็นหมวกเป็นเสื้อผ้าต่าง
ตอนนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากค่ะ
ผ้าขาวม้าหลากหลายสีสันเลยนะคะ
ผ่านการตัดเย็บโดยฝีมือของนางวงวรีแก้วบัวดีค่ะ
เป็นชาวบ้านในพื้นที่บ้านป้องทองพัฒนา

นางวงวรีบอกว่าใช้เวลาว่างค่ะจากการทำไร่อ้อย
หันไปลองทำงานฝีมือด้วยกัน
นำผ้าขาวม้าของภาคอีสานนี่แหละ

เนื้อผ้าดีที่สำคัญต้นทุนราคาไม่แพงด้วยนะคะ
เอาไปเย็บเป็นย่ามเป็นเสื้อกั๊ก
เป็นผ้ากันเปื้อนเป็นหมวกสำหรับเกษตรกร
เป็นกางเกงขายาวก็ได้กางเกงขาสั้นก็ได้

มีเป็นเย็บขอบด้วยนะคะไม่ได้ทำกันง่ายนะคะ
ใช่ค่ะออกวางขายที่ไหนที่หน้าบ้านตัวเองนี่แหละ
ชาวบ้านสนใจนะคะซื้อไปกันเป็นจำนวนมาก
ตอนนี้ตัดเย็บไม่ทันแล้วนะคะคุณวงวรีบอก ครับ
อกจากนี้ยังรับสั่งตัดตามที่ลูกค้าต้องการด้วย
โดยจะจำหน่ายในราคาเริ่มต้น

อันนี้เป็นหมวกของเกษตรกรนะคะ
สำหรับแบบที่นิยมมากที่สุดคือกางเกงผ้าขาวม้า
โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นชื่นชอบเป็นพิเศษเลยนะคะ
เพราะว่าเขาใส่สบายซักก็ง่ายแห้งเร็ว
และที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยค่ะ

เพราะถ้าจริงอยากใส่ผ้าขม้านะแต่กลัวหลุด
ทำเป็นกางเกงทำเป็นผลิตภัณฑ์แบบนี้ดี
มีหัวผูกแล้วเรียบร้อยนะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสินค้าที่ดัดแปลงมาจากผ้าขาวม้าของภาคอีสาน

โอ้ยิ่งใส่ยิ่งสบาย
โปร่งลมโล่งสบายเลยนะฮะ